ช้างพลายปีโป้อายุ สิบหก ปีน้ำหนักกว่า สาม ตัน
ช้างแสนรู้ในอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง

ฝรั่งเศส
นี่แหละครับเขามีการนำทงชาติฝรั่งเศสและโครเอเชียมาขึงบนราวเชือก
แล้วก็นำลูกฟุตบอลพร้อมด้วยกล้วยสุกมาวางใต้ทงชาติ
ก่อนที่ควานช้างจะให้พลายปีโป้เดินไปเลือกซิ
จะเลือกข้างไหนปรากฏว่าเสี่ยงทายสามรอบ
แม้จะมีการเปลี่ยนหมายว่าเอาทงสลับทงไปอยู่ข้างขวาบ้างข้างซ้ายบ้าง
แต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ปรากฏว่าพลายปีโป้เนี่ยโอ้โหติดอกติดใจฝรั่งเศสเหลือเกิน

ท่ามกลางเสียงเฮ่ของชาวบ้านที่มาดูการเสี่ยงทายครั้งนี้นะครับ
ฝรั่งเศสนี่คือตราไก่ถูกไหมครับ

น่าสนใจนะคะไทยรัฐออนไลน์ลงข้อมูลแบบนี้บอกว่า
แรงกิ้งอันดับโลกต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์
เข้ารอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก
ฟีฟ่าจัดอันดับอันดับโลกของเขาคืออันดับที่ยี่สิบ
ในขณะที่ฝรั่งเศสคืออันดับเจ็ดของโลก
มาเจอกันแล้วจะเป็นยังไงคืนนี้ลูกบอลกลม
ไปดูถูกฝีเท้าเขาไม่ได้นะ
ฝรั่งเศสเป็นแชมป์เก่าเมื่อปี
เก้าร้อยเก้าสิบแปด โครเอเชียก่อนหน้านี้ดีที่สุดเลยนะ
เอาดีที่สุดเลยผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเท่านั้นเอง
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และปี สองพัน

ถ้าเอาแค่เข้ารอบชิงชนะเลิศก็ดีที่สุดแล้ว

ยี่สิบ ปีถัดมาเขามาเจอกันอีกรอบ

ครั้งนั้นฝรั่งเศสชนะไปสองประตูต่อหนึ่ง

อยากให้ตอนนี้เป็นสามทุ่มห้าสิบเก้าแล้วเนี่ย